อ้าวแตกตื่นหลายคนนี่ยิ้มแก้มปรีกันเลยนะคะ
หลังจากที่มีภาพที่เขาเรียกว่าปฏิทินออฟพีค
คือปฏิทินวันเวลาใช้ไฟฟ้าราคาถูกออกมา
คือเผยแพร่กันว่อนในโลกโซเชียลเลยค่ะ
เราเห็นปุ๊บก็โอ้โห
ดิฉันจะได้ใช้ไฟฟ้าในราคาถูกตามวันตามเวลานี้
ของจริงนะคะคุณผู้ชมหลายคนอาจจะสงสัยว่า

ย้ำเลยนะคะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยอมรับแล้วว่า

คือเขาบอกว่ามันเป็นปฏิทินวันออฟพีค
ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคฉบับปรับปรุง
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ
วันและเวลาในช่องสีเขียวของปฏิทินเนี่ย
ที่กำหนดเอาไว้เป็นช่วงเวลาที่ไฟฟ้ามีราคาถูกที่สุด
เนื่องจากเป็นช่วงที่มีการใช้ไฟน้อย

หรือทุกวันหลังสี่ทุ่มไปจนถึงเก้าโมงเช้า
และวันหยุดราชการที่ไม่ใช่วันชดเชยนั่นเอง
เขาก็แนะนำบอกว่าให้เร่งทำกิจกรรมที่ใช้ไฟฟ้ามาก

อะไรเอ่ยตรงไหนก็ตามที่เราจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าสูงเนี่ย
เอ้าลองเปลี่ยนมาใช้ในช่วงเวลานี้ดู
มันจะได้ช่วยประหยัดค่าไฟได้มาก
เรื่องนี้นายสมภพเต็งทัพทิมโฆษกการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกฟผออกมายอมรับว่า
ปฏิทินวันออฟพีคที่ถูกเผยแพร่อยู่ตอนนี้นั้น
เป็นประกาศจากกฟภจริงค่ะ

เป็นอัตราค่าไฟที่ใช้จัดเก็บกับผู้ประกอบการ
ย้ำผู้ประกอบการไม่ใช่ค่าไฟบ้าน

อัตราค่าไฟปกติที่จะเก็บกับบ้านเรือประชาชนก็เหมือนเดิมนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะทำตามวันและเวลาตามปฏิทินกำหนด
แล้วค่าไฟจะลดลงไหมตอบเลยว่าไม่ลดจ้ะเหมือนเดิมนะคะ
เพราะว่าเขาใช้คนละระบบกันกับของเราที่ใช้ไฟตามชาวบ้านตามธรรมดานี่แหละ
เขาบอกว่าเขาจ่ายเก็บค่าไฟคนละอัตราอยู่แล้วสำหรับผู้ประกอบการกับชาวบ้านทั่วไป
ซึ่งสะท้อนถึงต้นทุนที่แท้จริงในการผลิตค่ะ
แบ่งสองส่วนคือช่วงพีคคือการใช้ไฟฟ้ามากราคาก็จะสูง
ส่วนออฟพีคก็คือใช้ไฟฟ้าน้อยค่าไฟก็จะต่ำ
แต่กรฟภและการไฟฟ้านครหลวงช่วงนี้เขาก็บอกว่า
แล้วก็เปิดโอกาสให้บ้านพักอาศัยเข้ามาใช้อัตรานี้ได้ด้วย
ก็จะได้ทำให้ภาพรวมการใช้ไฟฟ้ามันสมดุล
และไม่กระจุกตัวเป็นบางช่วงเวลาค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอพิจารณาถึงพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าของครัวเรือน
ที่จะเข้ามาขอใช้การจัดเก็บอัตราแบบเดียวกันนี้ก่อน
มันก็ดีนะทำให้ผู้ประกอบการเขาก็สามารถลดต้นทุนได้
ใช่คือผู้ประกอบการเนี่ยบางทีคือเขาต้องใช้ไฟเยอะกว่าเราอยู่แล้วนะไม่ว่าจะบางทีเปิดแอร์ทิ้งไว้ถ้าเป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับสมมติอาหารอะไรเงี้ยก็ต้องเปิดตู้แช่ทิ้งตลอดเวลา